ช่วงเมนูตู้เย็น
สูตรอนามัยสะอาดคลีน

แต่ต้มส้มเวลาคนเขาทำเขาจะต้องใช้ปลาทู

ทำไมอะ ต้มส้มไม่เอาเหรอ? ทะลึ่ง
ไอ้นี่มาในของฉันหมดตะกร้าแล้วมันแอบกินตลอด
ต้มส้มปกติก็จะปลาปลากระบอก อ่า
ทูวันนี้เป็นต้มส้มปลาอินทรีเป็นคน ชอบกินปลาอิน อ๋อ
คือเนื้อหนาๆแข็งๆ มีความนิ่มนวล
ปลาอินทรีมีทั้งเนื้อ เอาง
เขาเรียกผิวผิวขาวกับผิวดำ ใช่

จะแพงกว่าน้ำลึกกว่า
พอมาต้มแล้วนิ่มนวลกว่า จริง จริงหรือเปล่า เริ่มเลยเริ่มจากอะไร
เริ่มจากอะไรขอหยิบของกันสิปลาทูตอนนี้นะโกให้

แม่ มามาช่วยหยิบมาช่วยหยิบไปก่อน

พริกไทย พริกไทยก่อนใส่เยอะไหมคุณแม่ใส่มา

เอาให้ละเอียดก่อนนะเอา ให้ละเอียดก่อนนะ อ่า
รากผักชีคืออย่างนี้ค่ะต้องใส่หอมแดงด้วย
แต่หอมแดงเอาสุดท้ายหยาบๆก็ได้เพราะหอมแดงมันจะแฉะ
รากผักชีเนี่ยเราซอยก่อนเพื่อการตำที่ง่ายขึ้น
นะคะ เดี๋ยวแม่หั่นอันนี้ให้นะคะ

ตัวเยอะด้วย รากผักชีก็ซอยให้ฝอย คุณแม่ละเอียดแล้ว ทำไง
เดี๋ยวสิคุณเอาอันนั้นของคุณให้ละเอียดก่อน

ถามจริง แน่ใจนะอะเดี๋ยว นะขอโทษค่ะ อ่า

เออ เราฐานะดีหูจะเฉียวนะตาจะโตเอาผักชีไอ้ตัวพริกไทยขนาดเนี้ย
อะ ราก รากลงไปเอาให้ละเอียดนะละเอียด พอยัง อ่า
หอมแดงในหั่นหน่อยจะได้ตำง่ายไงคะ ทำอันของเราไปก่อนเถอะ นะ
หนูสามารถตำมือหนึ่งแล้วหั่นหอมแดงอีกมือหนึ่งได้นะ โอ้โหความสามารถ
หนูเก่งมากแม่ จริง ช่างพิเศษเหลือเกิน

เฮ้ยเดี๋ยวช่วยหั่นไปตำไปได้ไหม
คือเริ่มเบื่อ อะถ้างั้นแม่มาตาม
ไม่ใช่เดี๋ยวจะไปหั่นปลาไง
ปลาเนี่ยค่ะอินซีนะคะเป็นคนไม่ชอบหนังดูสิคะ
โอ้โ ห เราจะลวก พอดุ้ง
สะดุ้งเหมือนคำว่าลวกนิดนึงแล้วเอาหนังเขาออกไม่ชอบกินอะไรหนัง

ซึ่งอันสิ่งที่เอาออกไปเนี่ยหนูชอบมาก
จริงเหรอ ไม่ชอบอะ อะ จริง นี่สรุป ว่าคือแม่ทำตามใจตัวเองไม่ได้ทำตามใจหนูถูกปะล่ะ

ตั้งน้ำไว้เลยนี่ ปลาอินทรีถ้าชิ้นมันใหญ่เกินไปก็หั่นค่ะ
หนวกหูมากเลยกะปิลงยาง

อ้าว ดูดิเข้ามาเลยเอากะปิลงเอาไปเลย

อ่ากะปิเดียวออกไม่ได้นะ กะปิเดียวออกไม่ได้ถ้ามากไปเอาออกไม่ได้แม่มาดูก่อน ฮะ
มันไม่ใช่พริกไทยนะ มันไม่ใช่ได้เลยนะโบ้ลงไปเนี่ยเอาลงยากออกแล้วยากนะ

อ่า อะอะเหลือไว้หน่อยก็ได้
โอเค แม่ มันไม่ใช่พริกไทยนะแม่ที่แบบเออ การตำ
การตำให้ละเอียดเนี่ยบางเด็กสมัยใหม่จะชอบตำเงี้ยตรงๆงี้
ไม่ได้ไม่ได้ตำข้าง ต้องตำข้างครก อะนี่ไง

เสร็จแล้วก็ใส่หอมหอมต้องเพิ่มอีกนะลูกหอมเท่านั้นไม่พอค่ะ

ตำไปก่อนตำไปก่อนเฮ้ยถ้าคุณใส่เป็นหัวนะคุณจะตำยากมาก

อ่าอยากใส่แล้วก็ใส่เอามีดเอามีดให้เผื่อจะหั่น
อะ อะ ใส่ไปหอม
ต้มส้มนี่มันแกงโบราณจริงๆนะคะนอกจากเครื่องที่เราเห็นแล้วนะคะ
แล้วมีขิงแล้วก็มีต้นหอมอีกโอ้ย อร่อย
ซดน้ำเฮือกคือนี่ทำหมดเลยดีไหมเนี่ย

ไม่ละโกตอนนี้ไอ้ไอ้ร้านร้านข้าวมันไก่กี่สาขาแล้วลูก

เขาตำหนิว่าทำไมสาขานี้ไม่เหมือนสาขานั้น

อ่า ก็มีบ้างแต่ว่าบอกตรงๆว่าต้องไอ้คนแบบ
ลิ้นดีจริงๆเพราะมันต่างกันน้อยมาก
แทบจะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเพราะมันสูตรเดียวกัน

แล้วก็เดินทางมากินถนนรัชดาประชาภิเษก
หรือว่าอยู่แถวรามอินทรารัชดาภิเษก

ล้านคนจะมีสักคนนึงก็เออมันจะด่าก็ช่างมัน

น้ำมะขามเปียกต้องมีนะคะ

น้ำตาลมะพร้าวไม่ใช่น้ำตาลทราย น้ำปลา
แต่ตอนปรุงนี่แหละมันจะต้องรู้ว่าอ๋อ
ต้องมีพริกขี้หนูบุบ ลงไปช่วงท้ายค่ะ

ไม่ได้อะ
ชอบแซ่บหรือไม่แซ่บ แซ่บแม่ขอแซ่บแบบจี๊ดจ๊าด
แซ่บใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบุบเข้าไปเยอะๆเลย
แต่ตอนนี้ไอ้นี่มันเต็มอยู่อะทำไง

ใส่มาโยนมาในหม้อจบ

เพราะว่าถ้าโยนแล้วอ่างแตกเลย
ใส่หมดเลยนะแม่ หมดเลยหมดเลยเราทำเยอะเห็นไหมล่ะ เราไม่ใช่ทำน้อยๆ
เอาน้ำลงไปล้างครก ค่ะเข้าใจค่ะ
เอาคนโบราณเขาต้องอย่างงี้คนแก่ ล้างโคก ล้างครกล้างครก เสียดายอะคุณ
คุณไม่ล้างครกได้ไง เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะให้น้องเขาเดือดนะให้เขาโกรธเรามากๆ เดี๋ยวนะลูก เออ เฮ้ยหอมหอมห อม ใส่อันนี้เพิ่มไปอีกนะเราชอบเครื่องแกงนี่ทำกับข้าวนี่ช่วยคุณแม่ทำแต่เด็กไหม อ่า

ใช้ได้ ไม่เอาอันนี้ใส่ไปยัง มะขามเปียก ยังสิ
เดี๋ยวสิ ไม่ อืมอย่ากลัวดิอย่ากลัวดิ
มันเผ็ดพริกไทยมากมันขึ้นพริก ไทย จริง ๆเฮ้ยพอแล้ว เดี๋ยวข้างบ้าน อา เธอเด้อ เด้อ เบอร์
แล้วปีใหม่ไปเที่ยวไหนกับคุณอ่ะ
โก้ลองชิมนี่เอาช้อนมาชิม เลยลูก ไม่เดี๋ยวเรา ไม่ใช่ไม่ปิดฝาก่อนไหมล่ะ
พอมันเดือดอีกทีเราใส่ปลาลงไปเปรี้ยงขิงลงไปปล้าง

จานไม่ได้ล้าง ถึงว่าใช้ ใช้ช้อนเปลืองมากเลย นี่ช้อนกะปิช้อนน้ำปลาช้อนนี่ช้อนชิมอันใหม่ด้วยนะอะ โยนทิ้ง ไม่ โยนทิ้ง อะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วปีใหม่ไปเที่ยว นี่อันนี้อันนี้ดีกว่า
ไหนอะคุณอะคุณ plan อะไร ปีใหม่อยู่ญี่ปุ่น อ้าวตายแล้วไฮโซ อืมฐานะอย่างไร

พาแฟนไปเที่ยวเรามีมีแฟนแล้วเหรอ?
เอ้า หนูก็มีอารมณ์นะแม่ อารมณ์ว่าอยากมีแฟน

จะได้ได้อารมณ์ว่ามันพอมันมีขิงลงไป
และเขาจะเป็นเยี่ยงไร

ถึงบอกว่าเป็นคนยอมแพ้ต้มส้มกับแกงเหลือง

กวนซิกวน น้ำตาลลงไปแล้วกวนหน่อยลูก อะโอเค ครับผม

คือหนูว่าที่คุณแม่ใส่ลงไปคุณแม่บีบลงไป

คุณแม่รอแป๊บหนึ่งเชื่อลูกเชื่อลูก

คุณแม่จะรู้สึกว่าเอ้ยเออเออใช่ว่ากบพูดถูก
เพราะว่าคุณแม่ใส่ไปปุ๊บคุณแม่ก็ชิม

ไม่จองหนูใช่ชื่อสิในที่สุดหนูจะอร่อยมาก
แม่ คุณแม่ประสบการณ์การ ทำ เออ ฝากคนข้างบ้านซื้อน้ำปลาให้อีกแปดขวดนะ
คุณแม่น่ะ ก็คุณแม่ขยันใส่เติมน้ำ

ไม่ได้พูดเล่นคุณผู้ชมอันนี้ไม่ได้เล่นตลกนะ
เป็นคนทำต้มส้มกินที่บ้านมานักต่อนักแล้วใช่คุณแม่

ต้มส้มเนี่ยเขาต้องสามรสถึงบอกว่าเป็นแกงที่ปรุงยากมาก

มีหูไหมจะไม้ขัดหม้อนะ เดี๋ยวที่แม่

แล้วเราไม่ชิมแล้ว นะเราไม่ชิมนะเราหยิ่งนะ ได้
โอ้โหน่าทานนะนะขิง เขิงหอมใช่ใช่ ใช่

พอพริกไทยเนี่ยขึ้นมาแบบว่า
แม่ลองใส่พริกด้วย
แต่จริงๆแล้วแม่ว่า นี่เรื่องจริงเฮ้ยไม่ได้ตลก ไม่ไม่ได้
ตลกโกะโกะ โกะจ๋า จบรายการ
เนี่ยหนูเป็นได้แค่สองอย่าง ไม่โรคไตก็เบา
ไม่ไลฟ์ตัวรุ้นไม่ได้ตารก
ใช่ไม่ได้ตลกก็บอกแล้วไม่ได้ตลกไง
เอาโก้มาชิมเลยทีนี้หยิบช้อนมาชิม
นั่นแหละ ใช่ละ ใช่ป่ะ นี่แหละไปชิม แต่จริงๆอยากใส่น้ำปลาน้ำตาลนิดหน่อย อ่านี่ไง อะ

ไม่เมื่อกี้แม่พลาดไปคือคือมะขามเปียกเยอะไปนิด
ถึงบอกมันต้องรสกลมกล่อมอะ เราอย่า โลภอะของคุณแม่ แบบ
จริงๆจริงๆอย่าโลภ

นะเห็นไหมอย่าบอกให้ฉันเติมน้ำปลานะอย่า พูด เห็นไหมแล้วด่าฉันทำไมเมื่อกี้ ก็ฉันบอกแล้วมันเป็นแกงที่ปรุงยาก เชื่อฉันไหม ถูกกันนี่ไงก็นี่ น้ำน้ำปลาน้ำปลานิดนึงน้ำปลานิด น้ำตาลหน่อยไหม
เรื่องจริงฉันพูดกี่หนแล้วที่ฉันตักเนี่ย จะว่าฉันทำไมอะกวนไปทีนี้ พอแล้วทีนี้อยู่ตัวแล้ว อยู่ตัวอะกวนไป เออเห็นไหมว่าฉันแล้วไง อ่าใช่ฮะโอเคอยู่ตัวเลยจบ ก็ใช่ไง

แถว ทางผ่าน หัวหินหรืออะไรเงี้ยสอง ก้อน

อาจารย์ยิ่งศักดิ์ขาเป็นไงคะ

อาจารย์ทำบ่อยไหมคะ อาจารย์ก็ไม่ไม่ค่อยทำบ่อยหรอกค่ะเพราะว่าเออมันเปลืองน้ำปลาคือน้ำตาล
และอาจารย์ปกติอาจารย์ชอบทำอะไรคะ?
กินไอ้พวกอาหารไทยๆก็ฉันกินไม่เป็นหรอกคันลิ้นลิ้นผื่นขึ้น

เหรอคะ แล้ว ปกติเวลาไปไปสอนอะไรสอนอาหารอะไรบ้างคะอาจารย์ใช่

อาจารย์แม่เดี๋ยว ขาขาอาจารย์แม่ขา

อาจารย์แม่มาแล้วเอาตายเราไม่รู้อะ
อาจารย์แม่ อาจารย์แม่

ต้มส้มต้มเนี่ย ต้มส้มนะคะ แล้ว ใส่อะไรลงไปบ้างคะ เออเออส้มส้ม แม่ค่ะ ค่ะ

มันเสียวฟันหรือเปล่าเขาเสียวฟันฟันไม่เสียว

ลานะ เออเอองั้นงั้นเป็นอาจารย์ยิ่งศักดิ์โกยมาดีกว่าค่ะ อาจารย์ยิ่งศักดิ์ช่วยโกยค่ะ ได้ค่ะ

ใส่ลงไปเลยกินได้ก็กินกินไม่ได้โยนทิ้งไป
อาหารเนี่ยทุกประเภทเนี่ยเราต้องใส่ใจนะ
แล้วที่สำคัญนะจะให้อร่อยต้องใส่ปากเนาะ

เบื่อมากเลยในการทำอาหารเนี่ย
ทีหลังเนี่ยอย่าเชิญที่นี่นะตู้เย็นยานีเนี่ย
ถ้าเจอฉันมาเนี่ยจะบอกเลยว่าฉันจะซื้อน้ำปลาน้ำตาลมาเผื่อ
เอ่ออาจารย์ขาหนูใส่พริกสักครึ่งเดียวนะคะอาจารย์เพราะกลัวจะเผ็ดมาก

เอาเป็นว่าเดี๋ยวพักแป๊บเดียวจะดูว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์จะกินด้วยกันหรือเปล่าสักครู่เดียวค่ะได้
ปิดไฟเร่งไฟแรงๆอย่าเพิ่งคนเดี๋ยวขาปิดหม้อ

สำหรับเมนูต้มส้มปลาอินซีความอร่อยจะอยู่ที่ขั้นตอนของการปรุงรสชาติ
หลายๆคนมักจะมีปัญหากับการปรุงทำอย่างไรรสชาติถึงจะอร่อย
ไม่ว่าจะน้ำมะขามเปียก น้ำตาลหรือว่าน้ำปลา
คนอาจจะไม่ทราบว่าน้ำปลาบางทีก็ไม่ได้ทำจากน้ำปลาค่ะ
น้ำปลาแท้ก็คือน้ำปลาที่ได้มาจากการหมักหรือการย่อยปลาจากส่วนต่างๆของปลา
อีกอย่างคือน้ำปลาที่ทำมาจากสัตว์อื่น คือน้ำปลาที่ได้จากการหมัก

และบางชนิดเป็นแบบผสมส่วนประกอบอื่นๆ แล้วแต่งกลิ่นสีสังเคราะห์
ดังนั้นดูฉลากด้านข้างขวดก่อนซื้อนะคะ
และจะปรุงจะใส่น้ำปลาให้เช็คให้ดีก่อนว่าเค็มมากไหม

In love ช่วงนี้มีความสุข

อีกสองปี ก็อยากแต่งงาน
แล้วหนูเนี่ยจากเริ่มจาก คือเริ่มจากค่อยๆ แทรกๆเข้ามาในวงการ ครับ
แล้วทำยังไงจนบัดนี้เป็นอย่างนี้
เป็นที่รักของทุกคนเนี่ยบางทีคนอยากสงสัยว่าทำยังไง
ดูดูดูปะเปล่า